คุณผู้ชมเนี่ยย้อนกลับไปนะจำได้ไหมช่วงประมาณเหตุการณ์ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
พี่ซายเจริญปุระเนี่ยเธอเตรียมจะเอาผิดกับพวกเกลียนคีย์บอร์ดที่เข้าไปหมินประมาท
คือไม่ได้แค่หมินประมาทเธอนะแต่ลามปามไปถึงเรื่องของคุณแม่ของเธอด้วยนะคะ
วันนี้มีความคืบหน้าเรื่องของคดีความด้วยค่ะคุณผู้ชม
ล่าสุดนะคะพี่ซายเนี่ยแจ้งความคืบหน้าผ่านทางอินสตาแกรมแล้วก็เฟซบุ๊คส่วนตัว
เคสของคู่กรณีรายหนึ่งที่ออกมาด่าเธอผ่านคอมเมนต์เมื่อเดือนช่วงปลายปีที่ผ่านมาคุณผู้ชม
พฤศจิกายนเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยค่ะศาลมีการไกล่เกลี่ยแล้วคู่กรณีก็จ่ายค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินทั้งหมดหกหลัก
พร้อมกระเช้าของกำนันนะคะเพื่อให้ทางพี่ซายเนี่ยถอนคำฟ้องก็คือมีการไกล่เกลี่ยกันขอโทษกันนี่แหละค่ะ
และเมื่อวานนี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้มาเจอกันคู่กรณีก็เลยกล่าวขอโทษแล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ทำให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกกับใครก็ตามจะไม่ทำเหตุการณ์แบบนี้อีกเลย
ซึ่งทางเนี่ยค่ะเขาก็ได้มีการห้ามปรามกันไว้นะคะทางลูกก็ห้ามปรามการเข้าถึง เฟซบุ๊ก อะไรต่างๆกันไปแล้วแล้วจริงๆเธอบอกว่าอย่างนี้
จริงๆแล้วเนี่ยเธอชอบคุณทรายมากเลยนะ แต่วันนั้นน่ะด้วยความว่าเธอเนี่ยพลั้งเผลอก็เลยทำให้อารมณ์นี้มันพาไปก็เลยออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงแบบหมิ่นประมาทแล้วก็ให้ร้ายออกมา ค่ะ
แต่ทั้งนี้นะคะพี่ทรายเองเนี่ยก็ยอมรับคำขอโทษนะแล้วก็บอกว่ากระเช้าที่ได้รับมาเนี่ยเธอนำไปมอบให้กับศูนย์ดูแลคนชรา Living Well ซึ่งเงินค่าเสียหายหลังจากหักค่าใช้จ่ายด้านทนายแล้วก็ธรรมเนียมศาลอะไรต่างๆเรียบร้อยเนี่ยเธอจะส่งต่อให้กับน้องๆนักศึกษาที่กำลังเรียกร้องประชาธิปไตยอยู่ในขณะนี้ด้วยเพื่อ
เป็นการช่วยกันขับเคลื่อนคือพี่ซายเขามีจุดยืนเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะซึ่งเคสเนี้ยก็ถือว่าเป็นคดีแรกเนาะที่เคลียร์กันจบนะคะโดยยังไม่ได้เคลียร์กันอีกเนี่ยก็ประมาณ หกถึงเจ็ด คดีนะคะที่มีการด่าทอหมิ่นประมาทเธอในลักษณะเดียวกันซึ่งคดีที่เหลือเนี่ยค่ะ หกถึงเจ็ด คดีเนี่ยก็ยังอยู่ในกระบวนการทางกฎหมายอยู่นะ คะหรือว่าอาจจะมีการเจรจากไกล่เกลี่ยกันได้แบบกรณีนี้หรือเปล่านี่เป็นอีกหนึ่งกรณีศึกษาสำหรับเกรียนคีย์บอร์ดเลยนะคะ ค่ะ